กับผู้สูงอายุอยู่ คือคุณยายท่านนี้เขาบอกว่าแต่
ก่อนนะมีนักข่าวเขาอ้างว่าเป็นนักข่าว มาขอถ่าย อ่าอ่า
ยายยายทำท่าให้มันดูน่าสงสารหน่อยจะขอถ่ายไว้จะ
ได้เปิดรับบริจาค ก็คุณยายเนี่ยปล่อยให้นักข่าวถ่ายไป
ครับคลิปนี้นานแล้วนะคุณผู้ชมก็หายไปไม่มีอะไร
คุณยายได้รับการช่วยเหลือแล้วแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้
คลิปนี้มีการปล่อยออกมาอีกรอบหนึ่งเพื่อรับบริจาคครับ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

กุหลาบอะเป็นคลิปเก่าแล้วครับคุณผู้ชม ท่านก็ฝากเตือน
ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะเห็นคลิปนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้ทางเทศบาลมาดูแลยายกุหลาบทุกอย่างแล้วครับ

อย่าทำเลย เพราะคุณยายจะเสียหายเอาด้วยครับ อ่า
เอาล่ะใครก็ตามถ้ามีเบาะแสของคนที่โพสต์คลิปนั้นนะ
แจ้งมาได้ครับแจ้งมาได้ที่สภ.เสม็ดหรือสภ.เมืองชลบุรี
ให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ครับ

มันทำให้คนที่ต้องการโอกาสจริงเสียโอกาส
เพราะเดี๋ยวนี้พอคนเห็นบางทีกลายเป็นไม่เชื่อไปหมดเลย